สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เนื่องจากว่าทางพระคุณเจ้าเนี่ยนะครับซึ่งท่านได้ขึ้นไปทำพิธีกันไปทำพิธีกรรมปักธงชัยนะครับ
ซึ่งขึ้นไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่า เอ่อเราเพิ่งมาทราบว่าวันที่ สิบเก้า นะครับว่าว่าท่านหายไปนะครับ ก็หลังจากทราบว่าท่านไม่กลับลงมาเนี่ยท่านหายไปทีนี้ทางอบตนะครับทางท่านนายกอบตท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ก็ช่วยกันระดมหา มีประชาชนน่าจะนับพันคนเลยนะครับ ที่ช่วยกัน

เขามาบอกหนูว่าเขาน่ะอยากสึกเขาว่าไม่อยากอยู่ที่วัด เพราะว่าเขาอะมีเรื่องกับหลวงพี่องค์ที่เขาไปด้วยกันน่ะ เขามีเรื่องกันมีเรื่องกันตลอดเลยทะเลาะกันตลอดเรื่องยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยเรื่องยืมเงินแล้วก็เคยยืมไปแล้วก็ไม่ให้พอมายืมอีกเขาก็ ไม่ไม่อยากให้ยืมเนาะ ก็จะจะมีปัญหาอยู่แค่องค์เดียวอะค่ะหนูก็แค่แปลกใจว่าถ้าสมมติว่าคนไม่ถูกกันแล้วทำไมเขาถึงไปด้วยกัน แล้วถ้าไปด้วยกันทำไมไม่
มีคนเห็น แต่ไอ้ที่มารู้ว่าไปด้วยกันคือออกจากปากหลวงพี่องค์นั้นเอง แต่ทั้งทางที่ไม่มีคนเห็นนะคะหนูเชื่อว่า
ไม่น่าหลงป่าค่ะฆาตกรรมมากกว่า
หลายข่าวนะคะที่ตามกันต่อเนื่องแล้วก็ข่าวนี้ที่ว่าเนี่ย
ตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะคะประมาณวันที่สิบเจ็ดนะคะ
ที่ ออกจากวัดไปหลังจากที่รับกิจนิมนต์ขึ้นไป
ปักธงชัยนะคะ ปักธงชัยใหม่อยู่บนเขานะคะ
แล้วก็มาทราบกันเนี่ยคือสองวันถัดจากนั้นคือวันที่สิบเก้านะคะ
แล้วก็ถ้าตามข่าวมีการพบผ้าห่อจีวรวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
จนถึงตอนนี้ยังไม่พบนะคะแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นไปต้นรายการเนี่ย
คือผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้นะคะคือลูกสาวค่ะคุณช่อเพชรนะคะ
ก็สงสัยไปในประเด็นที่ไม่แน่ใจว่าจริงจะแค่หลงจริงหรือนะคะ
สำหรับพระเด็ดอันนี้เรียกตามข่าวนะคะพระเด็ดคงกระพันที่ว่านี้เนี่ย
คือเพิ่งบวชอยู่ยังไม่ครบปีเต็มเลยนะคะแล้วก็อย่างที่ลูกสาวบอก
ลูกสาวเนี่ยจะรู้รายละเอียดเยอะนะคะจนถึงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เราจะคุยกับลูกสาวเป็นสายแรกเลยนะคะคุยกับคุณช่อเพชรนวลวันค่ะ
คุณช่อเพชรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณช่อเพชรตอนนี้เอ่อ
ทางครอบครัวอย่างคุณช่อเพชรเนี่ย
ถ้าจะถามความคืบหน้าคุณช่อเพชรจะถามจากใครคะ
ถามจากสพตำรวจหรือถามจากนายกอบตหรือถามจากนายอำเภอ
หรือถามทางอุทยานเลยคะตอนนี้ค่ะ ก็คือตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือจากท่านอดีตสจแล้วค่ะนายพิงค์บุญสวัสดิ์ที่เข้ามาช่วยเหลือช่วยประสานงานทางทั้งทางตำรวจ
พนครไทยเจ้าของคดีค่ะเข้ามาดูแลเรื่องคดีอย่างใกล้ชิดแล้ว
อดีตสจเหรอคะ ค่ะอดีตสจนายพิงค์ค่ะบุญสวัสดิ์
อ่า ยังไงคะคือท่านท่าน คือท่านเข้ามาหลังจากที่รู้ข่าว
หรือว่าทางคุณช่อเพชรไปไปหาคะ คือหนูไปหาค่ะไปหาเขาวันนี้
อ่าไปคุยกันว่ายังไงบ้างคะ ก็ คือไปแจ้งเขาบอกว่า
คือคดีมันไม่คืบหน้าเลยเพราะว่า ท่านเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ที่ยังไม่มีคืบหน้าเนี่ยที่หากันครั้งครั้งล่าสุดเนี่ย
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะคุณช่อเพชร อะไรนะคะ ไปไปตามหากันครั้งสุดท้าย
วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้ค่ะถึงตอนนี้ก็ยังตามกันอยู่ค่ะ
เวลาที่เราบอกว่าไปตามตามกันอยู่เนี่ยคือทุกวันทุกวันจะมีคน
เป็นร้อยคนไปเดินหาไปเดินหาอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
จะมีแค่แค่ครอบครัวค่ะแล้วก็เพื่อนบ้านบางส่วน ค่ะ คุณชอบ
เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวฉันขอย้อนขอย้อนความหน่อยเพราะว่าถ้าดูจากข่าวแล้วเนี่ย
เนื้อข่าวไม่ได้ไม่ได้เยอะนะคะส่วนใหญ่บอกเนื้อข่าวจะบอกตั้งแต่ตอนที่
ที่เริ่มต้นเป็นข่าวเลยคุณช่อเพชรจุดที่จุดที่วัดอยู่
กับที่ที่คิดว่าหลวงพ่อจะไปเนี่ยมันห่างกันสักกี่กิโลคะ
จุดที่หลวงพ่อจะไปเหรอคะประมาณโลครึ่งค่ะ ฮะจากวัดน่ะนะคะ
ใช่ค่ะ โลครึ่งเองเหรอ ใช่ค่ะ
แต่มันเดินชันขึ้นเขาเหรอคะ อ๋อ ใช่ใช่ ก็คือจากวัดไปที่นู่นเหรออ๋อประมาณสามโลค่ะ

สามโลจากวัดไปตรงที่ที่เขานิมนต์ท่านไปนะคะ

อ่าเดี๋ยวเราลองติดต่ออ่าได้ยินไหมจ๊ะได้ยินแล้วนะ ได้ยินแล้วค่ะ
เอาใหม่นะคือจากวัดที่หลวงพ่ออยู่แล้วพอรับกิจขึ้นไปที่บอกให้ไปปักทงชัย
อันใหม่เนี่ยนะคะคือห่างกันประมาณสามกิโลเมตรนะ
ใช่ค่ะ ค่ะสามกิโลเมตรเนี่ยเดินขึ้นไปบนเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ พื้นที่เนี่ยหลวงพ่อ เขาเรียกว่าอะไรหลวงพ่อคุ้น
คุ้นเส้นทางนี้ชินกับเส้นทางนี้แน่นอนถูกไหม ใช่ค่ะ
เพราะอะไรคะทำไมทำไมท่านถึงจะแบบว่าคุ้นเคยทางนี้อะคะ
แต่ก่อนท่านจะหาของป่าอยู่แถวนั้นค่ะ มาเป็นสามสิบปี สี่สิบปีแล้วค่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วขึ้นไปถึงจุดที่เขานิมนต์ท่านไปตลอดไหมคะ ใช่ค่ะ
ถึงค่ะเลยไปด้วยค่ะ จุดเดี๋ยวนะเอาเอาเฉพาะจุดที่เขานิมนต์ไปรอบนี้ก่อน
จุดที่นิมนต์ไปรอบนี้เนี่ยตรงนั้นคืออะไรคะ เป็นผาปักธงชัยค่ะ
อ่าผาปักทงชัย ใช่ค่ะ ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่สมัยยังหาของป่าอยู่ตั้งหลายสิบปีเนี่ย
เดินไปไกลกว่าที่เขานิมนต์ตั้งเยอะถูกไหมคะ ใช่ค่ะ
คุณช่อเพชรมันมันเป็นทางแบบถนนขึ้นไปตามปกติเลยหรือมันมันยังเป็นป่าอยู่คะ
มันเป็นถนนปกติค่ะ อะเอ่อรถขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม
รถขึ้นไปไม่ได้ค่ะเราต้องเดินเท้าเข้าไป อ่าแต่ว่ามันเป็นทางเห็นชัดๆเลยถูกไหมคะ
ไม่ใช่ว่าแบบต้องอ่าไม่ต้องบุกป่าไม่ต้องลุยป่านะไม่ค่ะ
เขาก็มีทางไปเลยค่ะ ค่ะ และอย่างที่คุณช่อเพชรเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยคือ
คุณช่อเพชรบอกนักข่าวบอกว่าคือปกติเนี่ยหลวงพ่อจะไปถ้าจะไปธุดงค์หรือท่านจะไปค้างที่ไหนท่านจะบอกลูกสาวไว้ใช่ไหมคะ
ก็คือตัวคุณช่อเพชรอะ อ่า ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ จะ ใช่ค่ะ ทุกครั้งค่ะ
จะไปสั้นไปยาวหลวงพ่อจะบอกทุกครั้งใช่ไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้คุณช่อเพชรมั่นใจว่าไม่ปกติ ไม่ปกติแน่นอนค่ะ
เคยมีครั้งไหนที่เป็นครั้งด่วนที่หลวงพ่อไม่ทันได้มาบอกคุณช่อเพชรไหมคะ มีค่ะ
แต่ว่าเขาไปกับกับพระอาจารย์ค่ะไปแล้วก็กลับ ก็คือไปสั้นสั้น
ถ้าไปด่วนคือจะไปสั้นสั้นมีเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่
คุณช่อเพชรเอางี้เรียนตัดประเด็นอย่างนี้เลยได้ไหม
คือคุณเอาเอาความคิดนะคะเท่าที่ฟังให้สัมภาษณ์นักข่าวมา
คือคุณช่อเพชรไม่คิดว่าหลวงพ่อหลงป่าหรอก อืม ใช่ค่ะ
คือยังไงก็เป็นไปไม่ได้ที่หลวงพ่อจะหลง อ่า ค่ะ
คุณช่อเพชรทีนี้มันมีข่าวบอกว่าถัดจากวันที่หลวงพ่อออกจากวัดไป
ไม่กี่วันเนี่ยนะคะก็เจอเจอห่อผ้าห่อผ้าที่เจอมีลักษณะยังไงคะ
เป็นเป็นผ้าห่มอะค่ะเป็นผ้าห่มแล้วเอาห่อจีวร
แล้วเอาไปฝังไว้ในกองขยะหลังวัดค่ะ อืมแล้วจีวรเนี่ยมีรอยขาดรอยเปื้อน
อะไรบ้างไหมคะ ไม่มีค่ะ ผ้าห่มที่ว่านี้อะ
เชิญค่ะ จะมีแต่รอยที่มันเปื้อนเหมือนเหมือนยางไม้ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันก็เปื้อนนานแล้ว เอ่อ ผ้าห่มเนี่ยคุณช่อเพชรจำได้
ถ้าตามข่าวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
คือคือผ้าห่มนี่จะเป็นหลานค่ะหลานเขาจะมาบวชอยู่กับตา
แล้วเขาจะใช้ผ้าห่มผืนนั้นปูนอน อืม แต่จีวรไม่รู้ของใคร
จีวอนก็ใช่ค่ะเพราะว่าแกจะไปนั่งเลอะของแบบเหมือนเลอะยางไม้หรือยางกล้วยอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
คุณช่อเพชรจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะละเอียดขนาดนั้นเลย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะพอเข้าไปนั่งที่บ้านเนี่ยค่ะ จำจำได้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนของจีวรเหรอคะ
ได้ค่ะ อืมเดี๋ยวนะแล้วมีจีวรหลายผืนไหมคะ
ที่ที่ที่เปื้อนลักษณะแบบนี้อะ ไม่ค่ะมีผืนเดียวค่ะ
อืม เอางี้คือที่เจอเนี่ยยังไงคุณช่อเพชร
มั่นใจผ้าห่มเนี่ยของหลานนั่นแหละแล้วก็จีวอนเนี่ยก็ของหลวงเอ่อ
หลวงพ่อนั่นแหละใช่ไหมคะ จีวรที่เจอผ้าห่มที่เจอเนี่ย ใช่ใช่ค่ะ
เจอวันที่ยี่สิบห้าถูกต้องนะคะ คนที่ไปเจอเป็นใครเจอคะ ค่ะ
เป็นชาวบ้านค่ะเป็นชาวบ้านเขาจะหาแล้วเขาก็คุยคุย
กับกองขยะแล้วจะไปเห็นผ้าห่ม เขาก็เลยสงสัยว่าผ้าห่มอะ
มันเป็นผ้าอะไรเขาก็เลยดึงขึ้นมาอ่า
พอดึงขึ้นมาพอเอามากางออกก็เป็นจีวอนที่ที่ที่อยู่ในนั้นค่ะ
คุณช่อเพชรที่ไปเจอเนี่ยผ้าห่มที่ห่อจีวอนไว้อยู่แค่ในกองขยะ
หรือตั้งใจถูกฝังไว้ใต้ดินคะ ตั้งใจถูกฝังไว้ใต้ดินค่ะ
แล้วนึกยังไงชาวบ้านถึงไปหาตรงกองขยะแล้วขุดลงไปขนาดนั้นคะ
ไปรู้อะไรมาหรือเปล่าหรือยังไงคะ ก็
อืมก็ประมาณหนึ่งนะคะ เอางี้เอางี้ดิฉันจะถามทุกอย่าง
คุณช่อเพชรคิดว่าถ้าอันไหนยังไม่บอกแล้วน่าจะดีในการตามหาตัวหลวงพ่อหรือเป็นหลักฐาน
ไม่เป็นไรไม่ว่ากันดิฉันจะถามถ้าคิดว่ายังไม่อยากบอกไม่เป็นไร
แต่ว่าอันนี้มีเรื่องราวที่มาที่ทำไมถึงไปถึงไปเจอใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
อืม นอกเหนือจากจีวอนที่อยู่ในห่อผ้าห่มแล้วมีเจออย่างอื่นอีกไหม
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันนะคะ ยังไม่เจออะไรเลยค่ะ เอ่อ
ไม่มีเอางี้นะเรียนถามแบบนี้คือไม่มีรอยเลือดไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ค่ะไม่มีรอยเลือดเลยค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆด้วยนะ
ไม่มีค่ะ ทั้งที่ผ้าห่มและที่จีวร อะ ทีนี้ ไม่คิดว่าหลงป่าอ่า ค่ะ
เจอผ้าห่มกับจีวร กุฏิค่ะ กุฏิของหลวงพ่อเนี่ย ไปคุณช่อเพชรไปพบ
วันที่เท่าไหร่ที่พบบอกว่าเหมือนกับถูกรื้อค้นนะคะ วันที่สิบเก้าค่ะ
ก็คือวันที่มาทราบกันว่าหลวงพ่อหายไป ใช่ค่ะตอนเช้าประมาณสิบโมง
กุฏินี่หลวงหลวงพ่อท่านอยู่คนเดียวเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
แล้วคนที่พาไปเปิดคือคุณช่อเพชรขอเข้าไปดูใช่ไหม
ไม่ค่ะคือคือตอนมากุฏิมันเปิดอยู่แล้วค่ะคือทั้งประตูทั้งหน้าต่างมันเปิดออกหมดเลย
ซึ่งปกติถ้าท่านไม่อยู่ท่านจะปิดไว้
แล้วอืมแล้วเราก็สงสัยตอนแรกพอมาเห็นว่ากุฏิมันเปิดไว้
ก็คิดว่าพ่ออาจจะจำวัดอยู่ที่นั่นแต่พอมาดูแล้วไม่มีอะค่ะ
แล้วกุฏิก็คือแบบโดนลื้อค้นกระจายหมดเลย สายมุ้งคือขาดขาดลงมาหมดเลยค่ะ
คุณช่อเพชรดิฉันไม่แน่ใจว่ามันมันสังเกตแตกต่างกันได้ไหมว่า
มันเหมือนกับว่ามีการทะเลาะอ่ามีการทะเลาะมีทำร้ายร่างกาย
วุ่นวายจนข้าวของตกแตกกระจัดกระจายหรือเข้าไปค้นเหมือนจะขโมยของ
เหมือนกับเอาทรัพย์สมบัติเอาทรัพย์สินไปคะ ก็ก็ก็ก็เหมือนจะ
เหมือนมีการลื้อค้นหรือจะพูดว่าทะเลาะก็ก็เหมือนนะคะ เพราะว่าสายมุ้งมันมันขาดลงมาหมดเลยอะค่ะ
เพราะถ้าถ้าลื้อค้นเฉยก็ สายมุ้งก็ไม่น่าจะขาดลงมาแบบนั้นนะคะ
สายมุ้งขาดนะแล้วก็แบบลิ้นชักตู้เตอร์นี่คือโดนเปิดเหรอคะ ค่ะ
คุณช่อเพชรค่ะคุณช่อเพชรทราบไหมว่าหลวงพ่อท่านมีอะไรอยู่ในกุฏิบ้างแล้วมันหายไปหรือเปล่าคะ
ท่านไม่มีอะไรในกุฏิถ้าถามว่าเขาจะมาลื้อหาของเงิน
ไม่น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าท่านอาจจะพกเงินติดตัวไว้ตลอด
ไม่ว่าท่านจะทำอะไรไปที่ไหน ต่อให้ไม่ได้ออกไปจากวัด
อยู่ที่วัดหลวงพ่อก็พกติดตัวเหรอคะ ใช่ค่ะแกจะเอาไว้กับตัวแกตลอดเลยค่ะ
เพราะอะไรอะคะ ก็เคยมีครั้งหนึ่ง
แกเอาวางไว้แล้วแกไปอาบน้ำแล้วแล้วตังค์แกโดนขโมย
แกก็เลย ไม่เคยห่างจากเงินเลยค่ะ ตอนนั้นเกิดขึ้นนานหรือยังคะ
ก็สองเดือนแล้วค่ะสองเดือนที่ผ่านมาแล้ว อืมประมาณสองเดือนแล้ว
แล้วรู้ไหมตกลงว่าใครเป็นคนเอาไปครั้งนั้นนะคะ ไม่ทราบอะค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติดูลักษณะของกุฏิแล้วเนี่ยนะคะเอ่อ
กุฏินี่อยู่ใกล้ใกล้กันทุกทุกหลังไหมคะคุณช่อเพชร ติดกันเลยค่ะ
ก่อนที่คุณช่อเพชรจะไปดูที่กุฏิแล้วหน้าต่างประตูเปิดเอาไว้เนี่ยในวัดเนี่ยมีใครเคยไปเจอก่อนอยู่แล้วไหมคะ
ว่ากุฏิท่านเปิดเอาไว้แบบนี้ค่ะ อืมนี่จะถามพระลูกวัดเขาก็บอกว่าปกติแกก็เปิดไว้แบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
แล้วคุณช่อเพชรว่าแกเปิดไว้ปกติอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะเวลาแบบมาเราเรามา เรามาพบคุณพ่อเนี่ยค่ะ
ไม่เปิดค่ะถ้าท่านถ้าท่านไม่อยู่แกจะปิดไว้ เพราะว่าครั้งหนึ่งอะ
แกเคยให้มาเอาผ้าห่มไปซักให้แล้วมาแล้วแกไม่อยู่แกก็ปิดกุฏิไว้ใส่กุญแจไว้อืม
มีกุญแจใช่ไหมคะ ใช่ค่ะกุญแจแบบว่าเกาะไว้เฉยเฉยอะค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ล็อกนะคะ ข้างข้างในกุฏิเนี่ยมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่หลายชิ้นไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่หม้อน้ำร้อนอย่างเดียว ซึ่งไม่ได้เสียบไว้
ใช่ค่ะไม่ได้ เสียบ ไว้ อ่าไม่ ได้เสียบ ไว้ เอ่อปกติหลวงพ่อมีโทรศัพท์มือถือ
อยู่กับตัวไหมคะ ไม่มีค่ะท่านใช้ไม่เป็น อ่าทีนี้ตอนที่ไปพบเนี่ยนะคะ
ตอนที่คุณช่อเพชรไปที่กุฏิแล้วเห็นลักษณะแบบนี้พระลูกวัดหรือว่าเจ้าอาวาส
หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในวัดเนี่ยเข้าไปดูพร้อมกันไหมคะ ไม่อะค่ะไม่มีใครเข้าไปดูเลยค่ะ
อะยังไงนะคะแล้วยังไงเราเดินเข้าไปเองเหรอคะ เดี๋ยวคุณช่อเพชรที่เข้าไปวันที่สิบเก้าเนี่ย ใช่ค่ะ
คือเนื่องจากติดต่อหลวงพ่อไม่ได้เลยไปหาที่กุฏิหรือว่ามีคนบอกหลวงพ่อหายไปแล้ว
เลยเดินไปหาที่กุฏิหรือยังไงเรื่องมายังไงคะ ก็คือว่ามีคนไปบอกอะค่ะว่าหลวงพ่ออะ
หายไปสามวันแล้ว ก็เลยไปดูที่กุฏิอะค่ะว่าแกหายไปจริงไหม อ่า
คนที่บอกเป็นพระไหมคะ เป็นชาวบ้านค่ะ เอ่อแต่ใกล้ใกล้ชิด
ทำงานอยู่ในวัดหรือว่ายังไงคะอยู่ใกล้ใกล้กับวัด
ก็ช่วงเช้าที่พระเขาออกบินทบาทค่ะแล้ว
วัดแล้ว อ่า ยังไงนะคะ ช่วงเช้าบินทบาทแล้วไงต่อนะ
ใช่ค่ะช่วงเช้าที่พระเขาบินทบาทอะค่ะเขามากระซิบบอกกับฉัน
คุณคุณช่อเพชรค่ะ คุณช่อเพชร คุณช่อเพชรคะอ่า
คุณเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดสายก่อนนะคะ
ช่วงเวลา โฆษณาพอดีเดี๋ยวกลับมาเพราะว่าตามข้อมูลแล้วเนี่ย
คือถ้าถ้าหลงป่าแล้วเนี่ยนะคะดิฉันไม่แน่ใจเพราะไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ
แต่อนุมานเอาจากเนื้อข่าวก็แล้วกันว่าดูแล้วอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ในพื้นที่คือแทบจะทุกตารางนิ้วแล้วกระมังที่ชาวบ้านช่วยกันเข้าไปหา
แต่คำถามคือว่าถ้าลูกสาวมั่นใจแบบนี้ชาวบ้านเข้าไปแล้วยังหาไม่เจอแบบนี้
แล้วเจอลักษณะของกุฏิจีวรเป็นแบบนี้อะไรบ้างที่จะ ทำให้อย่างน้อยนะ
ตอนนี้สรุปได้ว่าทิศทางของคดีไปทางไหน สักครู่ค่ะ

ค่ะคุณช่อเพชรเมื่อกี้มันมีสายแทรกนิดเดียวนะคะเอานี้เรียนขอย้อนกลับไปนิดเดียวว่า
คือคนที่มาบอกเนี่ยเป็นชาวบ้านอ่า
ชาวบ้านเนี่ยเขาเขายังไงแล้วเขาถึงมาบอกคุณช่อเพชรนะคะ
ก็คือพาเขาไปบิณฑบาตค่ะแล้วเขากระซิบบอกว่าหลวงตาเดชหายไปสามวันแล้วนะ

แล้วชาวบ้านเขาก็เลยมาบอกหนูบอกว่าลองไปดูพ่อหน่อยพ่อเขา หายไปจริงไหม จ้ะอ่า
ตอนที่พระกระซิบบอกชาวบ้านบอกละเอียดไหม
ว่าพระเห็นไหมว่าหลวงพ่อไปตั้งแต่กี่โมงของวันไหน
ไปกับใครรู้ไหมว่าไปทำอะไร บอกไหมคะ
ไม่ได้บอกค่ะคือเขาบอกแค่นั้นค่ะ แล้วเราก็มาที่วัด
มาถามพระที่วัดเอา ค่ะ แล้วตอนที่คุณช่อเพชรมาถามพระที่วัด
ได้คำตอบว่ายังไงคะ เขาก็บอกว่าเขานิมนต์หลวงพ่อ
ขึ้นไปปักทงรอบสอง ไปกับพระรูปหนึ่ง
แต่ว่าพอไปถึงกลางเขาอะหลวงพ่ออะ
ท่านเดินไม่ทันเพราะท่านชะลามากแล้ว
ค่ะ พระรูปนั้นก็เลยขึ้นไปก่อน อ่า อันนี้ใครบอกคะ
เป็นเป็นเป็นพระรูปนั้นเขาบอกเองค่ะ พระอำนาจใช่ไหม
ตามข่าวคือพระอำนาจใช่ไหมคะ อ่าอ่า อ่าค่ะค่ะ
ตามอันนี้ชื่อตามข่าวนะคะแล้วยังไงต่อคะ
พอหลวงพ่อเดินไม่ทันเสร็จแล้ว อ่า ค่ะ พระเขาก็เลยเดินขึ้นไปก่อนค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทำพิธีเสร็จสับจนเสร็จเลยเหรอคะ อืมอันนี้เห็นว่า
พระอาจารย์โทรโทรให้เขาลงมาฉันเพลนะคะเขาก็เลยลงมาก่อน
เรื่องนี้เนี่ยฟังจากปากพระอำนาจถูกไหมคะพระอำนาจคือพระรูปที่ไปกับ
หลวงพ่อวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ คุณช่อเพชรคุณช่อเพชรได้ ค่ะ
เจอเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสหรือพระผู้ใหญ่ในวัดแล้วบ้างหรือยัง
ตั้งแต่วันนั้นคะ อ่าท่านว่ายังไงบ้างคะ เจอบ้างแล้วค่ะ
อืมท่านบอกว่าท่านวันที่เกิดเหตุท่านไม่ได้อยู่อะค่ะท่านไปภารกิจที่จังหวัด
คุณช่อเพชรได้ยินชัดไหมเอ่ย อ่าอ่าเอาใหม่เอ่อ ได้ยินชัดค่ะ
ท่านบอกว่าวันนั้นคือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยท่านไม่อยู่หมายถึงอันนี้คือพระผู้ใหญ่ในวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าคุณช่อเพชรเรื่องที่มีการนิมนต์หลวงพ่อไปกับพระอำนาจที่ไปผาปักธงชัยเนี่ยนะคะ
อันนี้มีมีพระในวัดรู้ด้วยไหมคะมีลูกศิษย์ลูกหาในวัดรู้ด้วยไหมคะ
รู้ค่ะ ก็ก็คือรู้กันว่ามีการนิมนต์ใช่ไหมคะ แล้ว แล้วทำไมต้องเป็นสองรูปนี้คะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้หนูไม่ทราบเหมือนกันนะคะ คือที่ที่ฉันถามแบบนี้เนี่ย
รายละเอียดของของต้นเรื่องเนี่ย คนที่นิมนต์เนี่ยตอนนี้รู้ยังคะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
รู้แล้วค่ะ แล้วเขาบอกไหมว่าเรื่องเรื่องที่ส่งมาตอนนั้นเนี่ยคือบอกให้เนี่ยให้หลวงพ่อนะคะ
ให้พระเด็ด นิมนต์พระเด็ดกับพระอำนาจ ไปคู่กันอย่างนี้เหรอคะ?
อืม เหมือนว่าพระเด็ดกับพระอำนาจจะตามไปทีหลังนะคะ อ๋อคือทางวัดเนี่ยได้รับนิมนต์ไปไปอยู่แล้วสำหรับกิจนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วสองรูปตามไปทีหลังด้วยกัน ค่ะ
งั้นแสดงว่าพระอำนาจตอนที่ขึ้นไปที่ผาเนี่ยก็ได้พบกับพระรูปอื่นๆที่วัด ข้างบนใช่ไหมคะ
พบกันข้างบนใช่ไหมคะ ไม่มีมีแค่ช่างภาพเห็นท่านแค่คนเดียว
แต่ท่านก็ไม่ไม่ได้ทำภารกิจอะไรอะค่ะ ท่านลงมาฉันเพลก่อน

ข้างบนมีพระรูปอื่นอยู่บ้างไหมคะ มีค่ะ หลายรูปไหมคะ
ประมาณสามสี่รูปค่ะ อ่า แล้วก็มีคนถ่ายรูปของวัดเหรอคะ
ช่างภาพของวัดเหรอ เป็นช่างภาพประจำหมู่บ้านค่ะ
อ่าขึ้นไปแล้วยังไง คือพระอำนาจขึ้นไปแต่ยังไม่ได้ทันทำพิธีร่วมอะไรด้วย

เอ่อใครใครเป็นคนโทรตามพระอำนาจกลับมาคะ เป็นพระอาจารย์
ค่ะ เจ้าเจ้าอาวาส เป็นเจ้าอาวาสเลยป่ะคะ
คุณช่อเพชรได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสยังคะ อืมไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่อะค่ะ
ได้ ได้พบกันไหมตั้งแต่วันเกิดเหตุได้พบ กันไหมคะ แต่เจอ ได้
ได้พบครั้งเดียวค่ะ ค่ะแล้วท่านเจ้าอาวาสท่านว่ายังไงบ้างคะ
ท่านก็บอกว่า อืมท่านท่านท่านไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เพราะว่าท่านเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด แล้วท่านโทรให้พระอำนาจลงมากิน
เอ้ยลงมาฉันข้าวเหรอคะ ใช่ค่ะโทรโทรค่ะ
ทำไมท่านถึงต้องตามพระอำนาจอะคะ ก็เหมือนเหมือนเหมือนวันนั้นจะมี
นัดฉันเพลที่ที่อะไรนะ บี เค อะค่ะ คือเอาเอางี้เอางี้ไม่เป็นไร
คือมีนัดหมายถึงว่ามีท่านเจ้าอาวาสแล้วก็มีพระอำนาจเท่านี้เหรอคะ
หรือจริงจริงพระลูกวัดต้องมาครบทั้งหมดคะ ไม่ไม่ไม่ครบอะค่ะ
ไปแค่ไม่กี่รูปอะค่ะแล้วพระอำนาจก็ ก็ต้องไปฉันเพล
สถานที่หนึ่งกับเจ้าอาวาสอะค่ะ สองรูปเหรอคะไปกันสองรูปเหรอ
ค่ะประมาณสองสองสามรูปอะค่ะ อ่า คืออย่างนี้นะคะ
ถ้าดิฉันเข้าใจผิดคุณคุณช่อเพชรบอกดิฉันนะคะ
คือเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ย ในรายละเอียดของงานที่อยู่บนผาเนี่ย ไม่ไม่ได้มีแค่สองรูปนี้คือ
พระอำนาจแล้วก็หลวงพ่อใช่ไหมคะคือมีพระรูปอื่นอยู่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ทีนี้เราได้รายละเอียดการจัดงานไหมคะ
รายละเอียดว่ามีการตามสองรูปนี้ให้ขึ้นไปบนผาด้วยหรือเปล่า
หรือสองรูปนี้พากันไปเอง พากันไปเองค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นตามกำหนดเดิมเนี่ยสองรูปนี้ไม่ต้องไปก็ได้ถูกไหมคะ
ถ้าตามกำหนดเดิม ทีนี้ใครเป็นคนที่ตามสองรูปนี้ขึ้นไปพร้อมกันคะ ใช่ค่ะ
อันนี้หนูไม่ทราบอะค่ะคือ คือตอนตอน คือ อืม
เอาไปก็ไม่มีใครเห็น คือที่ที่ถามคืออย่างนี้ค่ะ
คืออยากทราบที่มาว่าทั้งสองรูปซึ่งคุณช่อเพชรให้สัมภาษณ์ในข่าวบอกว่า
ดูแล้วเหมือนจะมีเรื่องกินแหนงกันอยู่ใช่ไหมคะเหมือนจะมีเรื่องกินแหนงแคลงใจกันอยู่
เอ๊ะทำไมถึงไปพร้อมกันสองรูป ตามข่าวบอกว่ารับกิจนิมนต์ขึ้นไป ค่ะ
แต่ถ้าฟังจากคุณช่อเพชรคือจริงแล้วสองรูปนี้ไม่ได้อยู่ในกำหนดเดิม
ที่ต้องขึ้นไปบนผาถูกไหมคะ เรียนเข้าใจถูกใช่ไหม เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นเข้าใจผิดแล้วเรื่องไปกันใหญ่อ่าทีนี้เพราะฉะนั้นสองรูปนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครโทรตามใช่ไหมหรือใครมานิมนต์ทีหลังให้ขึ้นไปเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อะไม่เป็นไร ทีนี้พอขึ้นไป
คนที่พบพระอำนาจเนี่ยเป็นช่างภาพของหมู่บ้าน แล้วพระอำนาจก็เล่าให้ช่างภาพฟัง ค่ะ
บอกว่าจริงจริงแล้วมีหลวงพ่อมาด้วยแต่หลวงพ่อตามขึ้นมาไม่ทันค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพระอำนาจท่านก็ยังไม่ได้ท่านก็ยังไม่ได้ร่วมกิจบนบนผาที่ว่า
เพราะว่าทางท่านเจ้าอาวาสโทรศัพท์ตามพระอำนาจลงมาตามกำหนดที่พระอำนาจต้องไปกับเจ้าอาวาส
ถูกไหมคะ ค่ะ ตอนที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะคะพระอำนาจ
บอกแค่ว่าหลวงพ่อเดินตามมา แต่ยังไม่ได้บอกใครว่าหลวงพ่อหลงทางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือคือพระอำนาจเขาขึ้นไปถึงอะค่ะ
คือเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับหลวงพ่อเลยคือเขาไปเจอช่างภาพอ๋อ
ช่างภาพเขาก็ถวายน้ำ แล้วแล้วท่านก็เดินลงมาของท่านเลย ค่ะ
อ๋ อ อะแล้วการที่บอกว่าหลวงพ่อหลง คือไม่ไม่ได้พูดอะไรกัน เลย
น่าจะหลงทางหลงป่าเนี่ยมาพูดกันตอนไหนคะ
ตอนข้างล่างค่ะคือตอนวันที่สิบเก้าเรื่องเกิดเรื่องเกิดแล้วว่าหลวงพ่อหายไป
โดยพูดกับใครคะ โดยโดยพระอำนาจพูดกับใครคะ คะ
ก็เขาจะมาถามอะค่ะพอเรื่องแบบว่าเรื่องมันแดงขึ้นมาว่าหลวงพ่อหายไปนะ
อืม แล้วเนรเนรบอกว่า พระอำนาจกับหลวงพ่ออะ
ขึ้นไปบนเขา เขาก็เลยไปถามพระอำนาจค่ะ อ๋อ เนนเนนเนนเนี่ย
เห็นกันกี่รูปคะมีเณรกี่คนที่บอกคะ รูปเดียวค่ะ เห็นใช่ไหม ใช่ค่ะ
เห็นเห็นตั้งแต่เดินออกจากวัดเลยไหมคะ เขาไปรถยนต์ค่ะ อ๋อโดโดยที่เณรได้ถามก่อนเหรอคะว่า
ท่านจะไปไหนกันคือเนรเนี่ยรู้เหรอว่าจะไปไหนกัน
ไม่ได้ถามค่ะคือเห็นว่าเขาอยู่ด้วยกันครั้งสุดท้าย แล้วให้เราเอาไปถามพระนาถเอา
แล้วเรื่องที่บอกว่าท่านน่าจะหลงป่าเนี่ยคือตั้งแต่วันที่สิบเออไม่ใช่
มาพูดวันที่สิบเก้าใช่ไหมคะหลังจากนั้นสองวัน เอางั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้ ใช่
พระอำนาจก็ไม่ได้บอกใครเลยเหรอคะว่าขึ้นไปวันนั้น ไม่ได้บอกใคร
คาดกันวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดยังไม่ได้มีใครรู้เลยจากปากพระอำนาจเหรอคะ
ไม่มีค่ะ เรื่องที่บอกว่าเคยกินแหนงแคลงใจกันเรื่องเงินทองเนี่ย
เรื่องเป็นยังไงคะคุณช่อเพชรระหว่างหลวงพ่อกับพระอำนาจเนี่ยค่ะ
อ๋อ พระท่านชอบไปยืมตังหลวงตาค่ะ แล้วแล้วอืม ก็คืนมั่งไม่คืนมั่ง อืม
ท่านก็เลยไม่อยากให้ยืมใหม่อะค่ะ เขาก็เลยจะแบบว่าไม่พอใจว่าทำไมไม่ให้เขายืมอะไรประมาณนี้
เอ่อ กระทบกระทั่งกันถึงขั้นไหนคะ
ก็ก็มีทะเลาะกันบ่อยอยู่ เอ่อมีปากมีเสียงเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ พระอำนาจนี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
สามสิบแปดสามสิบเก้าประมาณนี้ อ่าหลวงพ่อนี่ประมาณห้าสิบปลายปลาย
ยังไม่ถึงหกสิบปีใช่ไหมคะ อ่า หลวงพ่อเนี่ยเพิ่งบวชสิบเอ็ดเดือนใช่ไหมคะ ห้าสิบหก
ใช่ค่ะ อยู่ที่วัดนี้ตลอดตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะอยู่ที่วัดนี้ตลอดเลยค่ะ
ส่วนพระอำนาจนี่บวชบวชนานยังคะ พระอำนาจบวชประมาณสองปีได้แล้วค่ะ
ซึ่งท่านอยู่วัดนี้มาสองปีแล้วเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อืมค่ะ เอางี้พอเจอเรียนขอย้อนกลับไปวันที่เจอผ้าห่มจีวรนะคะ
พอเจอเสร็จแล้วเนี่ยทางตำรวจว่ายังไงบ้างได้มีการตรวจร่องรอย
มีการตรวจ ดี เอ็น เอ มีรอยเปื้อนสิ่งใดของเหลวของคัดหลัง
อะไรยังไงบ้างไหมคะตำรวจบอกเราว่าไงบ้างคะ ไม่มีค่ะ
ท่านเขาก็บอกว่าให้เราเอากลับไปเก็บไว้ที่บ้านเราก่อน
ยังไงนะคะ คือคือ ตอน ไม่ดิฉันเขา เขาเขาบอกให้เราเอาเก็บเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน เราก่อน
หมายความว่าคือตอนที่เราเจอเนี่ยเราเจอกับชาวบ้านหรือว่าตอนนั้นตำรวจมามาค้นด้วยคะ
คือเราเจอกับชาวบ้านพอเจอแล้วเราก็แจ้งเขาไป อ่าแล้วตำรวจมาไหม
มาค่ะแต่ว่ามาสอบพระสองรูปที่วัด อ่า สองรูปนี่หนึ่งหนึ่งในสองมีพระอำนาจด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ อ้าวแล้วสอบสอบรูปไหนคะ เป็นเหมือนแบบว่า อืม
อะไรอะเหมือนเหมือนเหมือนพระเขาได้เบาะแสอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ที่ยังไม่อยากเล่าใช่ไหม อ่าไม่เป็นไรค่ะเข้าใจ อ่าค่ะ
ทีนี้คุณช่อเพชรคือเท่ากับว่า เอ่อส่วนเดี๋ยวนะแล้วแล้วตั้งแต่วันนั้น
ที่ตำรวจบอกว่าให้ญาติเอาเก็บไปเนี่ยแล้วตอนนี้ยังอยู่ถึงถึงมือตำรวจยังคะ
จีวงจีวอนเนี่ยค่ะ ยังค่ะยังอยู่ที่บ้านค่ะ อ้าวแล้วท่านไม่ถามแล้ว
แล้วตำรวจท่านไม่ถามหาเหรอคะ ไม่เลยค่ะ
ตอนนี้เท่าที่คุณช่อเพชร ทราบเนี่ยในในวัดเนี่ยถูกสอบกันหมดยังคะ
ยังเลยค่ะแค่สอบแค่สองลูก ตั้งแต่ตอนนั้น ใช่ค่ะ
แล้วตัวคุณช่อเพชรถูกสอบยังคะ ถูกแล้วค่ะ อ่ากี่รอบแล้ว
ถูกสอบเหรอคะ อ่าอ่าที่ให้ข้อมูลกับตำรวจอะค่ะ
กี่รอบแล้วคะ สองรอบแล้วค่ะ อ่าสองรอบนะ เอ่อในกล้อง
ไม่ไม่ใช่ค่ะขออภัยในวัด
มีกล้องวงจรปิดตรงมุมไหนบ้างไหมคะหรือว่าในพื้นที่
ตรงนั้นเองมีกล้องวงจรปิดตรงไหนบ้างไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ

คุณคุณช่อเพชรคิดว่า จากวันนั้นจนถึงณตอนนี้
ไม่มีทางเลยที่จะเกิดเหตุการณ์ว่าหลงไปเนี่ยค่ะ
ประมาณครึ่งเดือนเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้แน่ถูกไหมคะ
ไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าท่านไม่เคยไปไหนเลยค่ะ
ญาติพี่น้องท่านก็อยู่ที่นี่หมด ทำไมหลวงพ่อถึงเคยลำพึงกับคุณช่อเพชรว่าอยาก
อยากท่านท่านบอกอยากจะสึกเลยใช่ไหมคะหรือว่าแค่อยากจะย้ายวัด ใช่
เขาอยากจะศึกเลยค่ะ เพราะเพราะโทษนะคะถ้าไม่ใช่บอกนะคะ
พอพอเรื่องเรื่องเงินเรื่องที่มีปากเสียงกันเนี่ยเหรอคะ
กับพระอีกรูปหนึ่งน่ะ ค่ะค่ะ ท่านก็เลยไม่อยากอยู่
เอางี้นะคะเรียนขอตั้งข้อสังเกตขอขออนุญาตอย่างนี้นะคะ
คือที่ท่านอยากจะศึกเนี่ยเพราะแค่เหมือนกับไม่อยากจะมีเรื่องกระทบกระทั่งให้เหมือนกับรบกวนจิตใจ
หรือว่า เรื่องมันเรื่องมัน เรื่องมันเข้มข้นขนาดที่มีการข่มมีการขู่ทำร้ายอะไรกันหรือเปล่า
อันนี้หนูไม่ทราบนะคะเพราะว่าท่านไม่เคยไม่เคยบอกอะไรเลย
ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังไม่เคยมีเรื่องขู่ขู่ทำร้ายไม่มีนะอ่า
แต่อาจแต่อาจจะรู้สึกข้างในใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มีเอางี้
คุณช่อเพชรมีข้อมูลอีกเยอะไหมที่เรายังไม่ได้คุยกัน
แต่คิดว่าน่าจะมีผลต่อคดี เยอะค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้เนี่ยเป็นข้อมูลสำคัญ
ซึ่งได้บอกตำรวจไปภายในสองครั้งที่ได้คุยกับตำรวจยังคะ
บอกบอกอะไรนะคะ บอกบอกตำรวจแล้วค่ะอ่า
ตำรวจท่านตั้งข้อสังเกตไหมคะว่า เหตุการณ์น่าจะเป็นลักษณะไหน
หายตัวไปจริงจริงหรือว่าถูกทำร้ายคะ น่าจะ ท่านน่าจะเดินหลงป่าไปแล้ว
แล้วน่าน่าจะเจอเหตุการณ์โดนชิงทรัพย์หรือเปล่าประมาณนั้น
อันนี้คือที่ตำรวจตั้งข้อสังเกตเหรอคะ ใช่ค่ะเพราะว่าท่านมีเงินติดตัวประมาณหกถึงแปดพันบาท
อืม แต่ก็ไม่ไม่มีร่องรอย โทษนะคะถ้าสมมุติท่านท่านเกิดถูกทำร้ายจริงๆน่ะ
ก็ไม่ได้มีร่องรอยที่จะได้พบเลยใช่ไหมคะ ไม่ไม่มีไม่มีรอยต้นไม้ ใช่ค่ะ
รอยทางที่มันแปลกๆออกไปหรือว่าสิ่งของติดตัวที่อาจจะตกหล่นอยู่ที่พอจะเป็นหลักฐาน
ยังไม่เจอเลยใช่ไหมคะ ยังไม่เจอเลยค่ะของทุกอย่างยังอยู่ที่กุฏิ
หายไปเพียงตัวท่านกับย่ามที่ท่านสะพายอยู่ ที่ท่านเอาเงินไว้ในนั้น จะหายไปแค่นั้น
คุณช่อเพชรพอจะทราบไหมคะว่าจีวรที่เจอ ที่ขุดเจอเนี่ย ไม่ใช่มันมันมันใช่จีวร
ที่ท่านใส่วันนั้นไหมคะ พอจะทราบไหมหรือณตอนนี้ยังไม่ทราบ
ณตอนนี้ก็ยังไม่ทราบค่ะเพียง แต่ว่าจีวรผืนนี้คือมันเลอะเลอะนานแล้วล่ะ อืม
แต่ท่านก็หยิบมาใส่บ้างไม่ใส่บ้าง เราเราแน่ใจแค่ว่าเป็นของหลวงพ่อแน่
แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่ใช่ที่ท่านสวมใส่ในวันที่หายไปวันที่สิบเจ็ดหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าตอนนี้ที่คุยกันในญาติญาติคุณช่อเพชรคุยกันว่ายังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็ ก็ก็คือก็ยังไงอะเราก็จะตามหาไปเรื่อยค่ะ
จนกว่าจะเจอว่าท่านจะเป็นหรือว่ามรณภาพไปแล้ว คือเราก็จะไม่หยุดหาจนกว่าเราจะเจอค่ะ
ถ้าสมมุติเราเราดูตามข่าวเนี่ยนะคะเราเราจะรู้สึกว่าคือขึ้นไปบนเขา
ทีนี้ถ้าสมมุติเราพูดว่าเขาเนี่ยคำว่าเขาเนี่ย
พื้นที่ตรงนั้นที่คิดว่าหลวงพ่อถ้าจะหลงเนี่ยพื้นที่มันใหญ่มากไหมคะ
คือลูกใหญ่มากไหมเขาที่ว่าเนี่ยค่ะ ไม่เลยค่ะไม่ใหญ่ เพราะ
ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าการที่ชาวบ้านช่วยกันกับ
กับเจ้าหน้าที่ตั้งหลายหน่วยงานแล้วก็เดินกันหากันตอนนั้นเนี่ย
คือไม่น่าจะรอดสายตาไปได้ใช่ไหมคะถ้าถ้าท่านอยู่อะ
ใช่ค่ะไม่น่าจะรอดสายตาไปด้วยซ้ำค่ะ
ตอนนี้ที่ทางทางครอบครัวไปเจอกับ อดีตอดีตสจใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่าแล้วท่านมาท่านมาดำเนินการอะไรให้แล้วบ้างคะ
แล้วก็หน่วยงานต่าง ๆว่ายังไงเขาก็จะ อืม
ให้ปูพรมขึ้นหาอีกรอบหนึ่ง
เอาล่ะคุณช่อเพชรค่ะเดี๋ยวดิฉันจะได้คุยกับทางนายก
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพร้าวนะ
จริงเราขอสัมภาษณ์ทางสพพื้นที่เอาไว้นะคะ
แต่ว่าท่านยังไม่สะดวกนะที่จะให้สัมภาษณ์ณวันนี้นะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันคุยกับนายกมาก
รู้จักกันใช่ไหมคะ อ่า รู้จักกันค่ะ
คุณช่อเพชรเดี๋ยวดูไทยรัฐต่อนะคะ
เดี๋ยวเราลองถามดูว่ามีคืบหน้ายังไงบ้าง
หรือว่าในข้อมูลของทางฝั่งเจ้าพนักงาน
แม้ว่าท่านจะสังกัดเป็นนายกอบตก็ตามเนี่ย
มีข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติมบ้างนะคะคุณช่อเพชร
ยังไงเดี๋ยวเรื่องนี้ไทยรัฐตามต่อให้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุยกับนายกอบตบ้านพร้าวค่ะ
สนับสนุนโดย พาเลสข้นหวานรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตและรสงาดำ
พาเลสเติมรสชาติใหม่ๆให้ชีวิต
คุณผู้ชมเราคุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพร้าวนะคะ

นายกดิฉันนึกไม่ออกเลยว่าเรื่องนี้จะจะจะไปเป็นลักษณะไหนค่ะ
ในพื้นที่เนี่ยคุยกันว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ข้อมูลนี้ยังไม่ไม่ทราบค่อยแน่นอนเท่าไหร่
มีสันนิษฐานกันเหมือนกับมีสันนิษฐานกันในหมู่ชาวบ้านกันเองไหมคะ
เพราะว่าก็เห็นลงพื้นที่ช่วยเหลือกันเต็มที่นะคะ
มีคุยกันเองไหมคะว่า ว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านคะ
เบื้องต้นนะครับขั้นแรกเราไม่ได้สันนิษฐานว่า
พระเนี่ยจะมีการถูกฆาตกรรมหรือว่าทำร้ายแต่อย่างใด

พระสมเด็จเนี่ยนะครับ ขึ้นเขาเนี่ยไปปักธงเนี่ยนะครับ
ก็ท่านร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงก็คิดว่าน่าจะ หลงป่าหรือหยุด
หรือว่ามีปัญหาต่อร่างกายเราก็คิดว่าน่าจะอยู่บริเวณ ที่ภูเขาเหล่านั้นนะครับ
ก็ในวันที่สิบเก้าเนี่ยนะครับที่ทราบที่ทราบก็เราก็ทางท่านผู้ใหญ่สุภาพ
พี่น้องชาวบ้านหมู่สี่หมู่ห้าหมู่เก้าของบ้านพร้าวเนี่ย
ก็ค้นหากันในห่วงที่สิบเก้า
พอวันที่ยี่สิบมาเนี่ยนะครับผมเองแล้วก็ระดมพลนะครับ
ตอนเย็นก็ประกาศประชาสัมพันธ์ว่าพระสมเด็จหาย ค่ะ
ให้ช่วยกันไปค้นหา นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สี่
วันนี้นะครับพี่น้องประชาชนไปไปทุกวันนะครับ
ไปประมาณวันละเกือบเป็นร้อยคน
ก็ค้นหาในจุดที่ คาดการณ์ว่าพระหายอยู่ตรงจุดนั้น
แล้วก็ บริเวณพื้นที่นะประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตรสองตารางกิโลเมตร
ตามไหล่เขา ซึ่งอาจว่าพระสมเด็จจะไปอยู่ตรงไหน
เราก็ค้นหาทั้งสี่ห้าวันนะค้นหามาตลอดนะครับ
แล้วก็ปูพรมทางท่านนายอำเภอเอง
ท่านก็เป็นห่วงก็ให้ทางปลัดทางท่านเองก็เข้ามาในพื้นที่
เพื่อจะเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยในการค้นหา
ค่ะ เอ๊ะนายกถ้าสมมติเอาอย่างนี้นะคะ นะครับ
คนในพื้นที่เนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยที่เรียกว่าเขาเนี่ยนะที่ที่ ที่พระเด็ดท่าน ขึ้นไปเนี่ยนะคะ
คือถ้าจะหาให้ครบทั้งลูกเขาเนี่ย ไม่ยากใช่ไหมคะ

ไม่ได้ใหญ่มากครับเพราะว่ามันเป็นเชิงเขาที่อยู่ใกล้บ้าน
แล้วอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งพื้นที่ตรงเนี้ย
พี่น้องประชาชนในแถบหมู่สี่หมู่ห้าหมู่เก้าในบริเวณนี้
เขาก็หาอยู่หากินกันไปแล้วมันไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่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

เราไม่เจออะไรระแคะระคายเลยด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะร่องรอยที่มันน่าสงสัยหรือว่าของติดตัวที่ตกอยู่

ไม่พบไม่มีเลยไม่พบไม่เจออะไรทั้งสิ้นเลย

คือลูกสาวเนี่ยมั่นใจมากว่ายังไงพ่อไม่หลงแน่
เพราะว่าก็หาของป่าก่อนที่จะมาบวชตั้งหลายสิบปี
คือเราเราพูดในแง่คือของเส้นทางนะคะ

ทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดเหนื่อยเดินตามไม่ทันจริง
คือท่านไม่น่าจะไปไหนไหมคะ

แล้วก็ไม่น่าจะหลงด้วยซ้ำไปหรือเปล่าคะ?
เรื่องหลงนี่ตัดทิ้งเลยไหมคะ
ลงนี้ตัดทิ้งเพราะว่าท่านอายุห้าสิบหกปีเกิดที่นี่
แล้วก็อยู่ในเชิงเขาติดกันอยู่ลักษณะนี้ไม่น่าจะหลง

แล้วทำไมทำไมนายกมั่นใจว่าท่านจะไม่ถูกทำร้ายถูกพาไปหรือแบบมีอ่ายังไงคะ
ผมไม่ได้มั่นใจนะฮะว่าว่าถูกทำร้ายถูกทำร้าย
คือสาเหตุนะเพราะว่าเหตุผลที่บอกว่าท่านขึ้นบนเขานะ

นะครับที่พี่น้องชาวบ้านหรือลูกสาวเขาตั้งข้อสังเกตนะ
เนื่องจากในการค้นหาของเราเนี่ยนะครับในบริเวณตามที่พระอำนาจได้กล่าวอ้างว่า
จุดตรงนี้นะครับ พระสมเด็จที่เดินช้าแล้วก็เดินขึ้นไปเนี่ย
ก็เป็นจุดที่ที่ที่ชุมชนหรือพี่น้องชาวบ้านเนี่ย
ก็ทำมาหากินแล้วค้นหากันตลอดแนวเนอะก็มันก็ไม่พบ
เป็นไปได้ว่าในส่วนที่คนอื่นหรือตั้งข้อสังเกตอะไรต่าง
อาจก็เขาอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าจุดตรงนี้มองไม่ไม่เห็นภาพนะ
นายกนายกเอาอย่างนี้ค่ะเนื่องจากเวลาเราหมดแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเราอาจจะได้ขออนุญาตนอกรอบนะคะ
ทางทีมงานทางไทยรัฐนะคะขออนุญาตโทรถามรายละเอียด
หรือแม้กระทั่งความคืบหน้าของคดีนี้จากท่านด้วย
นะคะ นอกเหนือจากตามจากส่วนงานอื่นแล้วนะคะ นายก
สวัสดีค่ะ อ่าคุณผู้ชมคะคือดูแล้วคือ สวัสดีครับ
ไม่ต้องลูกสาวก็ได้นะคะแต่ถ้าดูจากบริบทแล้ว
ก็นึกไม่ออกว่าจะเป็นลักษณะไหนที่จะไม่เจอแม้กระทั่งร่องรอย
ขนาดปูพรมกันขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวตามกันต่อกับไทยรัฐค่ะ
ส่วนอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิเหมือนเดิมค่ะ
รออยู่ตอนนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ